มาดูอีกหนึ่งเรื่องเผยแพร่กันในทวิตเตอร์นะคะเป็นภาพสยิวกิ้ว
และเป็นคลิปด้วยที่บอกว่าสยิวกิ้วมันสยิวกิ้วจริงอะ
สาวประเภทสองมีเพศสัมพันธ์กับพนักงานส่งของซึ่งเป็นชุดสีเขียว
อยู่ในป่ากล้วยกลางวันแสก

ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังโป๊ะอะไรแต่อย่างใดเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปที่เขาแชร์ในทวิตเตอร์และข้อความระบุว่า
เป็นชื่อบริษัทนะเราไม่พูดแล้วกันนะคะ
จิ๊กจุดจุดจุดได้เฉยเลยผู้ชายจุดจุดจุด
ใหญ่มากเอาไปตีความกันเองเนี่ยนะคะแล้วก็ดูภาพน่าจะตีความกันได้เนี่ยนะคะ
จากทวิตเตอร์มันไม่ได้อยู่ในทวิตเตอร์อย่างเดียวสิ
มันลามไปสู่โลกโซเชียลมีเดียอื่นมีคนเอาภาพนี้
มาส่งต่อกันเป็นจำนวนมากและไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ตำหนิ พฤติกรรมของทั้งสองคนมันโจ่งแจ้งมาก
นอกจากดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะคะเขายังช่วยกันดูด้วย
สถานที่นี้ที่มีการพลอดรักกันมันอยู่ตรงไหน
มีการเดาไปว่าน่าจะอยู่ที่ซอยต้นสนหกด้านหลังบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
ทีมข่าวได้แบบนี้ซอยต้นสนหลังบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
ออกไปเลยค่ะไปทั้งทีมนะคะแล้วก็เอาคลิปนี้ไปถามชาวบ้านในพื้นที่
พี่ครับมันใช่จุดนี้ไหมพี่คุ้นไหม
ชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าดูคลิปแล้วมันก็เหมือนจะใช่นะ
ป่ากล้วยหลังบิ๊กซีเนี่ยแต่เหตุการณ์ที่ปรากฏ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอีฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาใดเอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ
ก็โรงแรมค่ะมันไม่แพงมากหรอกถ้าคุณทำอย่างนี้
คุณก็เช่าห้องหรือว่าโรงแรมหรือว่าคุณก็เข้าไปไม่ให้ทีคนเห็น
หรือว่าคุณมีจิตใจที่แบบ อะไรเขาเรียกอะไรอะ
วิปริตมั้งคงจะทำอย่างนี้ได้เนอะ คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ
อันนี้เป็นคำแนะนำของชาวบ้านในพื้นที่โรงแรมไม่ แพงหรอกเนี่ยนะคะ ค่ะ
เอานอกจากเรื่องสถานที่แล้วนะคะ ไปดูเรื่องตัวบุคคลที่ปรากฏในคลิปกันหน่อยเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปถามพี่วินรถจักรยานยนต์เพราะว่าเขาเจอคนมากหน้าหลายตาทุกวัน
มีทั้งลูกค้าประจำลูกค้าจรลูกค้าขาจรเขาน่าจะจำใครได้บ้าง
ถามพี่คนนี้ค่ะพี่คนนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
สาวประเภทสองที่ปรากฏในคลิปเนี่ยผมว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่แถวสะพานพระรามห้านะ
บ้านน่าจะอยู่ใกล้ๆชุมชนวัดกำแพง ไปเลยค่ะ ทีมข่าวได้แบบนี้
ก็ไปตามไปตามคำบอกของพี่คนนี้นะคะไปถึงชุมชนวัดกำแพง
ชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลว่าสาวประเภทสองรายนี้เอารู้ชื่อเลยนะ
ชื่อจ้อย เป็นพนักงานทำอาหารส่งงานโต๊ะจีน
ทีมข่าวก็พยายามแหละจะติดต่อสัมภาษณ์เธอทางโทรศัพท์
เธอก็รับสายนะแล้วก็ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่เป็นพนักงานส่งอาหารน่ะ
ที่ทานโทษนะคะมีเพศสัมพันธ์กับดิฉันน่ะ

ส่วนภาพที่มันหลุดออกไปเพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
ฟังเสียงจ้อยหน่อยจ้ะ ก็คือเพลินว่าเราก็อยากถ่ายไว้แบบดูเล่นเฉยๆคราวเนี้ย คือโทรศัพท์พี่อะมันวันนั้นอะพี่ไปเปลี่ยนหน้าจอ แล้วมันก็เกิด
จ้อยว่าจ้อยจะทำยังไงกับคนที่เอาคลิปไปเผยแพร่ต่อไหม
หรือว่าช่างทำโทรศัพท์ที่ไปเปลี่ยนหน้าจอเธอ
และขโมยข้อมูลเธอไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
จ้อยบอกว่าอยากให้เรื่องจบแค่นี้นะ
ใครที่เอาไปโพสต์เธอจะไม่พยายามตามหาเรื่องนี้
พลาดเองรู้เท่าไม่ถึงการ
ความผิดตัวเองล้วนเธอบอกแบบนี้
และช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ทำงานเร็วเหมือนกันค่ะ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีเชิญตัวจ้อยนะคะ
ไปที่โรงพักเปรียบเทียบปรับเรียบร้อย
ข้อหาอาณาจารย์เป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทค่ะ